บอกสั้นว่าผู้ชายคนนี้ติดยาบ้างอมแงมแล้วทำชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ที่อยากจะให้ดูคือตำรวจกี่นายไม้งามกี่อัน

นี่คือตำรวจงานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองอุดรธานีเป็นสิบนายครับ
มีไม้งามเนี่ยกี่อันผมก็นับไม่ทันเหมือนกันนะฮะ
ไปจับนายสมชายเต่าทองอายุสี่สิบสามปีนะครับ
จนถูกกดตัวนอนลงกับพื้นใส่กุญแจมือร้องไห้สิ้นฤทธิ์อยู่แบบนี้ฮะ
ก่อนหน้านี้คือนายสมชายนะครับเดินคุ้มคลั่งถือมีดไล่ฟันชาวบ้านเขา
ชาวบ้านก็ไล่จับแล้วฮะแล้วก็ยังไปจุดไฟ
เผารถจักรยายนชาวบ้านเสียหายไปหนึ่งคันด้วย

ชาวบ้านนะครับวิ่งหนีกันนะฮะ
คือเขาก็วิ่งหนีนะฮะชาวบ้านก็วิ่งไล่
เขาก็วิ่งหนีไปขังตัวอยู่ในบ้านแล้วก็บอกว่า
ใครเข้ามาจะจุดไฟเผาบ้านนะแต่ก็ถูกตำรวจบุกไปจับไว้ได้
ชาวบ้านในระแวกนี้บอกว่าสมชายเนี่ยนะ
เป็นพนักงานบอกขยะเทศบาลนะติดยา
แล้วบังคับให้ภรรยาไปซื้อยามาให้นะฮะ
พอไม่ซื้อมาก็คลุ้มคลั่งอารวาสครับเดี๋ยวฟังชาวบ้านเล่าหน่อยฮะ มันบ่ได้เฮ็ดหยังเมียมันขายผักเมียมันคนซื้อยามาให้จ้ะ อ้าวทำไมถึงรู้ว่าเมียซื้อยามาให้ ก็
ตำรวจไปค้นนะฮะไปเจออะไรบ้างครับ
มีดพระมีดสปาต้ามีดดาย่าหนังสติ๊ก
แล้วแต่เป็นอาวุธได้ทั้งนั้นเลยในบ้านของผู้ชายคลั่งคนนั้นนะฮะ
แน่นอนครับปัสสาวะก็เป็นสีม่วง
แจ้งข้อหาสิครับเสพยาต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่
วางเพลิงเผาทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นครับ